กลับมาในช่วงนี้นะคะมาดูกระแสข่าวเมาส์

หนุ่มฤทธิกาชัยแล้วก็เนยวรัฐาเนี่ย
เตรียมที่จะจูงมือการเข้าสู่ประตูวิวาแบบฟ้าแลบฟ้าร้องเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดสาวเนยเขาออกมายืนยันนั่งยันนอนยันแล้วว่า
ไม่จริงอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้านับนิ้วแล้วเนี่ย
ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันนะที่จะถึงปีใหม่ในปีหน้า
ที่มีข่าวเมาส์ออกมาว่าเธอทั้งสองคนเนี่ย

เมาส์เยอะมากว่าท้องบ้างว่าพ่อแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มบ้าง
ว่าจะแต่งงานฟ้าแลบบ้างนะคะ
สำหรับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่เนยวรฐา
เขาออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มฤทธิกาชัย
ว่าตั้งแต่เริ่มคบหากันจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ทุกอย่างลงตัวแล้วก็แฮปปี้มาก
แต่อย่างไรก็ตามค่ะเธอก็ยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่

ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลานะคะ
ที่ต้องศึกษากันไปอีกสักระยะหนึ่ง
พร้อมกับปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้มแต่อย่างใดนะจ๊ะ
สำหรับความรักครั้งนี้ให้มากที่สุด

ก็อยากจะเข้าไปพบกับครอบครัวของหนุ่มฤทธิ์ด้วยเหมือนกันค่ะ

เนยชอบพูดว่าแบบเนยอยากแต่งงานเนยอยากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคือสำหรับเนยตอนนี้
เนยก็ไม่รู้ดิแบบว่าเราก็
คือถ้าถ้ามันแบบไปถึงจุดที่แต่งเราก็คงไม่ได้ลังเลแล้วคงแต่งเลยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้น
อายุเท่านี้แล้วก็ต้องมีคุยเรื่องพวกนี้บ้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันจะเป็นตามนั้นไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้มันก็ต้องไปเรื่อย
คือเนยรู้สึกว่าตอนนี้มันกระแสข่าวมันก็จบไปแล้ว

ก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าไปคุยแบบไปเปิดประเด็นหรือว่าทำอะไรอีก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าความรัก
ตอนนี้ยังสัมพันธ์กันยังดีอยู่ใช่ไหมครับ เนยเนยว่าเนย
เนยคิดว่าตระกูลหรือคุณพ่อคุณแม่พี่ฤทธิ์คงไม่ตัดลูกตัวเองหรอกค่ะ
คือเนยรู้สึกว่าบางทีมันคงต้องใช้เวลาค่ะ
เพราะว่าคือเนยกับพี่ฤทธิ์อย่างตอนนั้นที่ข่าวมันออกมา

ในการที่จะปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย

การที่จะไปถึงวันแต่งงาน

มันก็คงต้องใช้เวลาพิสูจน์หลายอย่าง

เขาบอกว่าใช้เวลาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการพิสูจน์คน
นี่ดีนะที่สองคนทำผมคนละสี